ไปดูเรื่องราวของแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
เดี๋ยวในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ
ซึ่งทางเสียหุยเจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่น
ก็ได้ออกมาบอกว่านี่คือไฟล์สำคัญของเจ้าแหลมนะครับ
ไม่ว่าผลจะชนะหรือแพ้นะครับ
เพราะว่านี่จะเป็นการเดิมพันอาชีพของการเป็นนักมวยของศรีสะเกษนะครับ
ก็ไปดูความขึ้นไหวกันหน่อยนะครับเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ก็จะชกกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
ก็ เก้าโมงครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยล่าสุดครับ
เสียหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันเจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นก็กล่าวว่า
ด้วยการชนะศรีสะเกดในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ตั้งแต่ครั้งแรกได้เนี่ย
ก็จะดังกระหึ่มแน่นอนครับแล้วก็จะมีเส้นทางชีวิตที่สดใสต่อไปนะครับ
ฉะนั้นจึงเป็นไฟล์ที่สำคัญของเจ้าแหลมเช่นกันที่จะทวงบัลลังก์แชมป์กลับมาให้ได้นะครับ
อย่างไรก็ตามเสียหุยมั่นใจว่าประสบการณ์ที่น้อยกว่าของโรดิเกรส
อาจทำให้ศรีสะเกษถึงขั้นชนะน็อกได้นะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะครับ
ก็ไทยรัฐทีวีครับให้คุณได้เชียร์วาระแห่งชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

นักชกขวัญใจชาวไทยกลับมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้ง

ถ่ายทอดสดครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ
จากเท็ดพอร์ตอารีนาเมืองซันอันโตนิโอรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับ
ติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง